พี่นะคะพี่ตำรวจเขาเข้ามาพูดอะไรมีใครตะโกนบอกอะไรเรา
แล้วตอนไอ้จังหวะขึ้นไปทุกอย่างมันเป็นยังไงที่เกิดขึ้นกับฟ้าคะ
ค่ะก็ตอนนั้นอยู่ข้างหน้าตรงตำรวจก็อยู่หน้าเราเลยเราก็อยู่หน้าตำรวจเลย
ทีนี้ก็มีการล็อกแขนกันเนอะเพื่อกันไม่ให้ตำรวจเข้ามาข้างใน
ทีนี้ทางพี่เขาก็บอกว่าเราถอยกันคนละก้าวให้คุณตำรวจเนี่ยถอยไปก้าวหนึ่ง
เราก็จะถอยก้าวหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะปะทะค่ะ
คือวันนั้นเราแค่แบบว่า เรามาวันที่สิบสี่เนอะเราเราไปตั้งไปตั้งซุ้มกันตรงนั้นเพื่อที่จะพักคืนนั้น
แต่เขาแบบมาไล่เราเอาตำรวจมามากมายอะไรอย่างนี้ค่ะ
บทบาทของฟ้าวันนั้นคือฟ้าเป็นยังไงฟ้าขึ้นรถปลาใสด้วยหรือฟ้าดูอยู่ข้างล่าง
ฟ้าเป็นใครตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุ
ก็ดูอยู่ข้างล่างอะค่ะไม่ได้อะไรไปช่วยไปดูพี่เขาค่ะ
หน้าที่ฟ้าเวลาไปชุมนุมนี้เรามีหน้าที่ของเราไหมคะหรือเราเป็นแค่ผู้ชุมนุมคะ
ไปเป็นผู้ชุมนุมค่ะแล้วก็ไปกับเครือข่ายไปขายของไปช่วงไปช่วยอะไรบางอย่าง
เพราะว่านี่ก็คือมาในนามเครือข่ายหมดเลยนะเด็กรามนะเครือข่ายของเด็กรามนะคะ
ทีนี้เอาคือคนนี้คนนี้ไม่ได้โดนแต่วันนั้นหนูอยู่ตรงไหน
ก็จะเล่าอย่างนี้คือตรงนี้เป็นเวทีเป็นรถใช่ป่ะคะ
และทีนี้เพื่อนที่พี่ที่โดนจับไปใจเป็นแนวหน้าแล้ว
ตอนที่พอจะอยู่แนวข้างเพราะว่าตำรวจมาล้อมเราเกือบเป็นวงกลมเลยค่ะ
น้องก็จะอยู่ข้างข้างแล้วตอนนั้นจังหวะนั้นนี่คือพลอย
พอเกือบจะโดนจับไปด้วยไหมหรือว่าตำรวจไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ล้อมเอาซะทั้งหมดคือเอาแค่
จะเอาข้างหน้าค่ะแล้วก็พยายามที่จะบุกเข้าไปในเต็นท์ข้างหลังด้วย
ตอนนั้นจำเหตุการณ์ในรายละเอียดว่ายังไงบ้างคะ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

คือคนพอเราเห็นคนโดนใช่ไหมคะพี่เขาก็เล่าให้ฟัง
ว่าแบบคือพี่เขาพูดกับเรายังไงแล้วเราพูดกับพี่เขายังไง
ก่อนถึงจังหวะชุลมุนตอนนั้น พี่เขาไม่พูดอะไรกับผมเลยครับ
ใช่ครับก็คือที่ผมโดนปุ๊บมันโดนจากการที่ผมหันหลังให้
ผมก็เลยโดดเลย จังหวะที่คุณหันหลังมันคือตอนนั้นคนอื่นโดนไปยังคะเอ็ก
โดนไปกันเยอะแล้วครับก็คือผมโดนไปเกือบสุดท้าย

อ่าแล้วตอนตอนที่บอกว่าเข้าไปเหมือนกับเอาตัวกันคุณป้าไว้
คุณป้าที่ร้องไห้คือคุณป้าโดนอะไรไหมคะ?
คือคุณป้าเขาแบบร้องไห้เพราะว่าเจอเหตุการณ์ที่แบบ

ผมผมก็ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นคุณป้าเขาเป็นยังไงบ้างเหมือนกัน

ของกุ๊กไม่มีภาพข่าวนะคะเราลองเช็คแล้วนะคะ
ตอนนั้นคุณอยู่ตรงไหนของเหตุการณ์คะกุ๊ก
ตอนตอนแรกผมก็ยืนอยู่ข้างน้องฟ้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็ก็หันไปดูภัยนะครับว่า

ก็เห็นภัยไม่มีใครยืนข้าง
ก็ไปช่วยประคองภัยไว้ว่าอย่าให้ตำรวจเข้ามา
แต่ว่า ตอนแรกเราก็เห็นตำรวจสนสำราญราช
ก็มายืนกันก็ไม่มีอะไรมาก
แต่พอหลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่นาทีเนี่ยมัน
เป็นกลายเป็นมีชุด ควบคุมฝุงชนนะครับ

ซึ่งพวกเราอยู่กันแค่สามสี่สิบคน

เพื่อจะเตรียมการเตรียมงานหลายอย่าง
เพื่อจะอีกเพื่อหารอีกวันหนึ่งอะไรประมาณนั้น
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ตำรวจบอกว่าคือในในข้อหาที่พวกเราโดนนะครับ
ตำรวจบอกว่าเราเนี่ยประทุษร้ายตำรวจ
ทำร้ายร่างกายตำรวจโน่นนี่นั่น
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยเหมือนเหมือนผมเนี่ย

เหมือนน้องไดโน่เนี่ยฮะไดโน่เนี่ยโดนลากไปคนแรก
แต่พอไปบนรถตำรวจน้องโดนกระทืบ

ซึ่ง อย่างเช่น มีคุณลุงคนหนึ่ง
คุณลุงธนกิจเนี่ยคุณลุงก็โดนตบบ้องหูอย่างนี้

แล้วก็มีน้องอีกหลายคนที่โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจตบ
ซึ่งมันมีการเถียงกันเยอะพอสมควร

แล้วก็ผมเชื่อว่าภาพพี่นักข่าวก็คงถ่ายติดกันเยอะว่า
ตอนที่ตำรวจลากทั้งน้องผู้หญิงอีกคนนึงที่ติดคุกไปด้วยกันนะครับ
ลากไปแล้วก็ที่ลากน้องผู้ชายไป
อย่างเช่นไผ่ตอนที่ไผ่โดนลากลงจากเวทีอะครับ
มันโชคดีมากที่หัวไม่ฟาดพื้น

คือที่ที่กุ๊กอยู่ตรงนั้นคือเท่ากับกุ๊กคือ

แล้วไงคือกุ๊กถอยไปตรงรถตอนที่ไผ่ก่อนไผ่โดนรวบอย่างนี้หรอ
คือเอาอย่างนี้นะคะถ้าเราถามกันแบบแฟร์เลยนะคะ
ก็คือว่าเขาได้มีทีละขั้นตอนถูกไหม
คือไม่ใช่ตำรวจพอมาแล้วก็วึบรวบเลย
คือมันมียื้อกันอยู่มันมีเจรจามันมีคุยกันอยู่
มันมีมีเจรจาอยู่บ้างครับ
แต่ว่าในที่นี้คือเราก็ยืนยันว่าเราเนี่ยไม่ได้กิดฝาง
แล้วก็เราก็อยู่ในที่ของเรา
คือเราพยายามบอกว่าเราขอตั้งไว้ก่อน

เพื่อที่จะเตรียมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้
แล้วก็เต็นต์อะไรตรงนี้เราก็วางเพื่อเตรียมของพักของไว้

อะไรประมาณแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากภาพข่าวเนี่ย
ตำรวจรื้อเต็นต์เราแล้วข้าวของเราศูนย์หาย
หายหมดเลยแล้วเต็นต์ก็ลื้อไปแล้วยึดของเราไป
น้องบางคนวันนี้โทรศัพท์ยังหาไม่เจอเลยครับ

เข้าใจค่ะเพราะว่านี่นี่เป็นเงื่อนไขหนึ่งเหมือนกัน
ที่เมื่อวานนี้ที่ปล่อยตัวออกมาแล้วไม่ได้มารายการเรา

คือสิ่งสำคัญนะครับว่าในฐานะผมเรียนเรียนนิติมาเนี่ยมัน
มันรู้สึกเจ็บใจครับพี่ว่าตำรวจพาเราไปเนี่ย
ถามตำรวจก็ไม่บอกเราว่าพาไปไหน
หลังจากที่ขึ้นรถแล้วแล้วพอเราไปถึง ต่อชดเนี่ย
เราก็พยายามถามเจ้าหน้าที่ว่าเราทำผิดอะไรเหรอ
พาเรามาที่นี่ทำไมเจ้าหน้าที่ก็ตอบได้คำเดียว
ไม่ทราบไม่ทราบเราโดนจับตั้งแต่ประมาณสี่โมง
แล้วตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ดองพวกเราไว้ในห้องนั้น
ในห้องที่ต่อชดครับและไม่ให้เราพบทนาย
ไม่ให้เราพบทนายด้วยพอเราบอกทนายเราไปถึงตั้งนานแล้ว

ตำรวจก็ไม่ยอมให้ทนายเราไปถึงตั้งแต่ห้าโมง
แต่ตำรวจไม่ให้ทนายเราเข้าไปไม่ให้ญาติไม่ให้คนสนิทเข้าไป
จนสุดท้ายเนี่ยตำรวจที่ต่อชดเนี่ยเพิ่งให้ทนายเข้าไปตอนห้าทุ่ม
เอ่อเรียนดูจากโซเชียลมีเดียของทางทีมทนายสิทธิมนุษยชน
รู้สึกจะรออยู่ห้าหกชั่วโมงไหมคะกว่าจะได้พบประมาณนั้นใช่ไหม

ทนายไปถึงตั้งแต่ห้าโมงหกโมงแล้วครับ

ไปถึงก็ออกมาจากที่อนุสาวรีย์อะค่ะ

ใช่ค่ะ พอทราบข่าวว่าไปที่ไหนอ่าค่ะ

ทีนี้อันนี้ถามคนนอกก่อนตอนที่ทนายไม่ได้พบกับคนที่ถูกจับตัวไป

แจ้งว่าไม่ทราบค่ะต้องรอทีมสอบสวนก่อน

ไม่ทราบว่าข้างในมีอะไร ต้องรอทีมสอบสวนที่จะมาสอบสวนพี่ๆเขาก่อนค่ะ อ่า
มีคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเจรจากับทางทีมทนายทีมเพื่อนที่ตามไปถึงที่นู่นเนี่ย
อยู่ทั้งหมดกี่กี่นายคะเราจำได้ไหมคะ
ตรงจะเป็นป้อมยามหน้าตชดก็ประมาณสามนายได้ค่ะ อ๋อคือไม่ไม่
เพราะว่ามีการขอเจรจาว่าเราขอเข้าไปหลบฝนได้ไหม
เพราะว่าวันนั้นฝนก็ตกด้วยก็บอกว่าไม่ได้นะเข้าไม่ได้นะ
ก็ไปก็มีทั้งพี่ทนายนะคะมีญาติที่โดนจับเข้าไป
แล้วก็เนี่ยค่ะไปรอยืนอยู่ข้างหน้าป้อมยาม
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคือเราได้ติดต่อทางตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็ติดต่อหลายท่านนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองหน้างานอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าตำรวจต้องได้พูดด้วยนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นเข้าใจผิดกันหมด
เขาก็มีชุดการอธิบายของเขานะคะ
ทีนี้ขอมาทางฟ้าอีกนิดนึงคือพอหนูขึ้นไปบนรถ
เอาตัวหนูเองหนูเจอกับประสบการณ์อะไรบ้างบนรถคะ
เขาก็กันให้หนูไปนั่งข้างในในค่ะแล้วเขาก็คุยกับตำรวจไป

เดี๋ยวเขาก็มานั่งข้างหนูแบบบอกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็ได้ออกไป
ไอตอนไม่เป็นไรนะคือโดนลากไปนะ ใช่คือแบบโอ้สภาพพี่คือแบบเสื้อ พี่เอาตัวพี่ก่อน ได้ไหมพี่เอาตัวพี่ก่อน
แล้วฟ้าตอนขึ้นไปโดนโดนกระทำในลักษณะใดบ้างไหมคะ
ตอนขึ้นไปไม่ได้โดนอะไรค่ะ ตอนตอนก่อนจะขึ้นไปอืม
ตอนโดนก่อนจะขึ้นหนูโดนอะไรคะ
ก็ตอนที่จับกันอยู่พี่ข้างพี่เฉินนะคะ
คือเขาโดนไปด้วยเขากระชากพี่เฉินก่อน
ทีนี้ด้วยความที่แขนเราเกาะกันอยู่เนอะหนูก็ล็อกเขากลับมา

แล้วก็หนูจำไม่ได้ว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่าค่ะ
เขาคว้าเข้ามาอย่างนี้แล้วก็กระชากแขนข้างนี้หนูขึ้น
แล้วก็ไปด้วยกันกับพี่เฉินสองคน
แล้วก็ผลักผลักไปตามคลิปอะค่ะแล้วก็ให้ขึ้นไปในรถ
ถ้าเราถ้าดูเราดูคลิปฟ้าเนี่ยนะคะซึ่งมันชุนละมุนนะคะเรา

ตอนฟ้าเนี่ยไอ้ตอนจังหวะที่แบบหนูหันลีหันขวางว่าแบบหนูเอายังไงคือ
จริงพี่เขาจะไม่เอาหนูไปหรือเปล่า

ตอนนั้นเขาบอกว่าน้องขึ้นไปขึ้นไปเถอะอย่าอย่าขัดขืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาพูดแบบว่าน้องขึ้นไปพี่ไม่ทำอะไรแบบให้ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย อ่าคือถ้าดูจังหวะนี้คุณผู้ชมนะผู้หญิงผมสั้นๆคือคุณสิริวัฒน์นะคะคือเธอก็จะเข้าไปประกบนะคะว่าแบบเกิดเหตุอะไรขึ้นกับผู้ผู้ชุมนุมนะคะเออจังหวะตอนที่ตอนที่พี่
คือประสบการณ์ที่คุณเจออย่างหนึ่งเดี๋ยวเราฟังกัน
แต่ว่าถ้าเรามองด้วยสายตาเขาก็พยายามนะละมุนละม่อม
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าสื่อมวลชนอยู่เยอะนะคะ คือเพราะฉะนั้น ใช่ค่ะ
ถ้าเฉพาะตัวหนูเนี่ยหนูไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือว่าวาจาหรือใดไม่ไม่มากกว่าที่เล่าใช่ไหม

หกวันจนกระทั่งออกมาเมื่อคืนนี้ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับหนูเป็นการละเมิดใช่ไหมคะ อืม ไม่มีค่ะ ถ้าใน
เรือนจำก็จะมีสั่งห้ามไม่ให้คุยกับใครเลย ห้ามคุยเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนแรกเขาจะตัดผมหนูแต่ว่าตอนที่เขามาตัดอะค่ะหนูไปออกไปพบทนายก่อน อืม
ก็เลยไม่ได้ตัดมาแต่มีพี่คนหนึ่งได้โดนตัดผม
เมื่อวานที่ที่เราเห็นผมสั้น นะคะที่หนูต้องโดนตัดผมใช่ไหม ใช่ใช่
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามันเป็นกฎนะยังไงก็เป็นกฎอะไรอย่างนี้
ทั้งที่แบบว่าเรายังไม่ถือว่าเป็นนักโทษด้วยซ้ำอะค่ะ
เราแค่แบบไปฝากขังยังไม่ตัดสินคดีแต่ว่าเขาก็จะตัดผมมาแล้ว
เขาตัดถึงติ่งหูเลยค่ะ

ทีนี้ขอมาปิดท้ายสั้นขอไปที่เอ็กซ์ก่อน
เพราะว่ากุ๊กนี่ท่าทางจะมีเรื่องพูดแทนเพื่อนหลายคนเยอะนะ
เอ็กก่อนค่ะเอ็กซ์ตอนที่ขึ้นไปปุ๊บ
ที่เราเห็นภาพของเอ็กซเนี่ยคือโดนลากแน่ใช่ไหมคะ
แล้วถูกกระทำอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
คือตอนขึ้นไปผมเหมือนสติหลุดไปแล้ว

เรามารู้มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนอยู่ต่อชด.
ว่าตัวเองมีบาดแผล มีรอยชงรอยช้ำอะไรอย่างนี้ครับ
จังหวะที่นั่งไปบนรถมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณไหม
ไม่มีครับก็คอยปกป้องน้องที่อยู่บนรถ

คุณก็ห่วงไปทั่วเหมือนกันใช่ไหม
คืออันนี้รุ่นน้องใช่ไหมเฮ้ยฟ้ามันโดนไปแล้วใช่ไหมคะ

หันหลังปกป้องเอาไว้เนี่ยนะ
คำถามคือตอนขึ้นไปเราจะเห็นภาพจากแอมมี่นะคะ

แล้วก็จะมีภาพบางภาพของพีคใช่ไหมคะ
พีคซึ่งที่เรียกตัวเองกันเป็นนามสกุลว่าน้องพี่ไผ่
นะ อันนั้นคือมันเราจะเห็นคนบาดเจ็บ
แล้วก็เอาอย่างนี้นะคะพี่พูดแบบกลางก่อน

ก็คือว่ามีคนถูกทำร้ายไม่น้อยนะคะ

แล้วมันมีการทำร้ายกันบนรถหรือเปล่า
คันของผมตอนที่รถออกไปแล้วไม่มีครับ
แต่คันที่พี่ไดโน่โดนไปเขาเล่ามาว่าเขาโดนกระทำบนรถ
ฟ้าขึ้นไปบนรถมีประมาณกี่คนจำได้ไหมลูก
เยอะมากค่ะประมาณ โห มัน สิบเก้าคนค่ะ ประมาณ สิบเก้า คน

คันนี้แต่ว่าช่วงช่วงขึ้นนะครับ
แกโดนตบจนจังหวะขึ้น
เขาตั้งใจหรือเปล่าหรือมันแบบชุนละมุนมือมัน
คือมันมีช่วงหนึ่งที่มีมีการทะเลาะกับตำรวจบนรถ
ก็ช่วงที่มีการคือตำรวจเขาแบบ แบบเขาก็คงอารมณ์หลุดด้วยแล้วก็เหมือนกับด่ากันไปด่ากันมาว่าทำไมถึงทำแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็เหมือนเหมือนไดโน่เนี่ยมันก็มีน้องอีกคนดีที่ว่ามีน้องอีกคนเห็นว่าตอนที่โดนกระทืบ บนบนรถแล้วอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
ลุงอายุหกสิบกว่าเนี่ยก็แกก็โดนตบจนหูอื้อ ตอนที่จังหวะขึ้นรถไป รถมีสอง คันครับ อืมทั้งหมดทั้งหมดรถรถที่ควบคุมตัว อ่าจะ
มีสองคันใช่ไหมคะไดโน่อยู่รถคันไหน เพราะว่าตอนแรกไผ่เหมือนตามหามีคนที่ถูกตามหา คันแรกคันแรกคันแรกครับ